ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงน้ำหลากแล้ว
ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปจนถึงพฤศจิกายน
หลายพื้นที่จะมีการแข่งเรือยาว

ก็มีถึงแปดรายการด้วยการเริ่มแข่งขัน
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง เก้า กันยายนนี้

ใช่เรือแต่ละชุมชนนะคะที่จะร่วมแข่งขัน

แต่ไปเกิดอุบัติเหตุกับเรือของชุมชน
บ้านหัวเวียงเหนือที่จะร่วมแข่งขันในจังหวัดน่านนะคะ

เรือที่กำลังซ้อมอยู่เนี่ยมันล่มลงในแม่น้ำน่านนะคะ
ฝีพายตกลงไปในน้ำ สี่สิบเก้า คน
ขึ้นฝั่งมาได้สี่สิบหกคน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปสามคน
แล้วก็มีผู้สูญหายอีกสามคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะค้นหา
แต่ว่ากระแสน้ำในแม่น้ำน่านค่อนข้างเชี่ยวแล้วก็แรง
เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมเรือพาย
เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันเรือพายประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อย
เรือที่ประสบอุบัติเหตุเป็นเรือของชุมชนบ้านหัวเวียงเหนือ
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

เรือนี้เป็นเรือขนาดใหญ่นะคะจำนวน ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ฝีพาย
โดยใช้ฝีพายเป็นกำลังพลของมณฑนทหารบกที่สามสิบ
แต่ทีนี้ในช่วงระหว่างการฝึกซ้อม
มีฝีพายเข้าร่วมในการฝึกซ้อมไม่เต็มเรือก็คือ สี่สิบเก้า ฝีพาย
หลังจากที่ซ้อมกันอยู่เนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุ
เรือล่มลงในแม่น้ำน่านบริเวณสะพานบ้านหัวต้วน
ตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียง
หลังเกิดเหตุฝีพายก็บางคนก็สามารถไหว้เข้ากลับน้ำได้
เข้ามาได้สี่สิบหกคน
จำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บไปบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะสามคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายสุริยพงศ์
และมีผู้เสียหายในน้ำสามคนตอนนี้ค่ะ
ส่วนสาเหตุนะคะก็ระหว่างที่เรือจะพักรับประทานเข้าเที่ยง
เมื่อเรือมาถึงใต้สะพานก็คือสะพานบ้านน้ำต้วน

เนื่องจากกระแสน้ำในแม่น้ำน่านไหลเชี่ยว
ประกอบกับจุดเกิดเหตุเป็นต่อหม้อของสะพาน
เขาเคยบอกกันว่าต่อหม้อของสะพานเป็นจุดที่อันตราย
เพราะว่าจุดนั้นน้ำมันจะวนวนรอบต่อหม้อ
แล้วมันจะทำให้เกิดน้ำวนแถวนั้นนะคะ
ทำให้หัวเรือมันจมลงไปในน้ำ
จากนั้นฝีพายทั้งหมดก็ตกลงไปในน้ำ
ตกลงไปในน้ำตามเรือทั้งหมดเลยนะคะ
ฟังเสียงนายกเทศมนตรีเมืองน่านพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เรือที่พัดผ่านมาเนี่ย
ก็คือเตรียมตัวที่จะมาพักเที่ยง
เพื่อร่วมรับประทานอาหารกับชุมชน
ที่ตรงบริเวณหัวเวียงเหนือบริเวณใต้สะพานนะครับ
ขณะที่มาบริเวณใต้สะพานเนี่ยน้ำหมุนนะ
เนื่องจากว่ามาเจอต่อหม้อของสะพานก็เกิดน้ำเชี่ยว
ก็ทำให้ทราบมาว่านะครับผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆก็คือ
หัวเรือจมนะครับ แล้วก็เรือก็บิด

เรือล่มก็ทางฝีพายบางส่วนก็เกาะเรือ

นะครับฝีพายบางส่วนก็หลุดออกจากการเกาะเรือ
ก็กระจัดกระจายกันไปขึ้นฝั่งทางซ้ายบ้างขวาบ้าง
นะครับนี้ได้เช็คกำลังพลแล้วยังมีการสูญหายอยู่ประมาณ สองถึงสาม ราย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งสำนักงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าปพในจังหวัดน่าน
ทหารเจ้าหน้าที่กู้ภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัด

ระดมกำลังออกไปค้นหาทั้งทางบกและนำเรือออกไปค้นหา

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบผู้สูญหายสามรายค่ะ